มาดูเหตุการณ์บิ๊กไบท์ค่ะเป็นแก๊งบิ๊กไบท์นะคะ
รุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งจนสลบนอนแน่นิ่งอยู่ริมถนนค่ะ
ก็ยังไม่หนำใจนะคะเขานอนแน่นิ่งอยู่แล้วก็ยังผลัดกันเตะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเที่ยงคืนสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ที่ซอยกรมที่ดินนิ่งไปแล้วสองคนรุมหนึ่งนะคะ
ผู้ชายสองคนเนี่ยคือถ้าดูดีก็คือเตะเข้าตรงหน้าเลยนะ
ของคนที่นอนอยู่นะคะผู้ชายที่นอนอยู่ก็คือคุณสุธิพงศ์ใจกล้า
เจ็บที่หน้าศีรษะคนที่ไปช่วยเนี่ย
ก็ต้องประถมพยาบาลถึงจะนำส่งโรงพยาบาลได้นะคะ
นี่ค่ะคือสลบไปแล้วก็ยังต่ออะ
ยังรุมต่อนะคะคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ผู้ชายสองคนนี้เนี่ยขี่บิ๊กไบท์มาจอด
พอเจอคนเจ็บเนี่ยปรีเข้ามารุมเลยค่ะ
ต่อยทั้งเตะไปที่หน้าจนล้มลงไปกองกับพื้น
แล้วหลังจากนั้นก็ยังผลัดกันเตะซ้ำที่ศีรษะอีกหลายครั้ง
คนเห็นแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย
เพราะอะไรเพราะว่าสองคนนี้ลักษณะเหมือนแบบเตะไปด้วย

ไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีอาวุธปืนหรือเปล่าไง
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปนะคะ
พอทำร้ายจนหนำใจแล้วก็ขี่บิ๊กไบท์หลบหนีไป
ใจเย็นเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ค่ะนี่คือภาพที่ปรากฏออกมานะคะ
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
ญาติของนายสุธิพงศ์คนเจ็บให้ข้อมูลบอกว่า
ที่ถูกทำร้ายร่างกายครั้งนี้น่าจะมาจากปัญหาส่วนตัว
เพราะว่าคนเจ็บเองก็บอกว่าเคยโดนขู่ทำร้ายมาก่อน

อันนี้ลูกสาวเขาเคยเล่าให้ฟังว่า
เขามีปัญหากับที่อู่เก่ามาก่อน
แต่ไม่เข้าใจว่าเขาเจ้าของอู่เก่าจะแจ้งมา

ขู่ที่จะทำร้ายกันแท็กกันมาอยู่แล้วเรากัดว่า

คิดว่าประเด็นนี้มันมาจากอู่เก่าหรือเปล่า

ก็คือให้เอาเอาที่มันโพสต์อะ
ที่ว่าจะเจอที่ไหนก็คือจะจัดที่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ